ที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ยต้องดูแลต้องเอาใจใส่ท่านให้ดีนะคะเหมือนกับลูก
สาวของตลกชื่อดังอย่างคุณเอ็มบุษราคำค่ะลูกของพี่หม่ำจกมกและคุณแม่มดนะคะคุณผู้ชม
พระคุณผู้ที่ทำให้เธอลืมตาขึ้นมามีชีวิตบนโลกใบนี้
อย่างคุณพ่อหม่ำกับคุณแม่มดแต่ด้วยช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย
จะไปเจอกันก็ไม่ได้เธอก็เลยส่งส่งพวงมาลัย
พร้อมกับการ์ดไปขอบคุณพระอรหันต์ถึงบ้าน
โดยคุณพ่อกับคุณแม่ก็ได้อัดคลิปขอบคุณลูกสาว
อวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะบอกเลยว่าดิฉันเห็น
เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วน้ำตาต้องซึมอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะอะไรไปดูจากคลิปนี้กันค่ะ
แก้วนพ เอ็มเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับผมมากๆนะครับขอให้เอ็มมีความสุขมากๆนะ ก็ อืม พ่อไม่อยากจะพูดเยอะแต่พ่อก็จะน้ำตาไหลกับแม่ไปด้วย โชค ดีโชคดีนะที่ให้หนูเป็นลูกสาว
เอ็ม เป็นอะไรที่พ่อ

ปกติเราไม่เคยเห็นพี่หม่ำในโมเมนต์นี้นะ
ปกติแกพูดอะไรสองคำปุ๊บฮาทันทีแต่ซึ้งกับซึ้งอะ ใช่ค่ะโดยคุณแม่มดเนี่ยยังได้เขียน ใช่อันนี้ซึ้งทั้งคลิปนะ
ปชั่นเอาไว้อีกนะคะว่าวันนี้วันเกิดลูกสาวครับ ซึ่งพี่เอ็มเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะด้วยความดีใจบอกว่าซึ้งมากเลยรักพ่อกับแม่
แทบไม่ค่อยได้ยินพ่อพูดอะไรซึ้งและคำที่เอ็มอยากได้ยินมาตลอดคือพ่อแม่ภูมิใจในตัวเอ็มบ้างไหม
แล้ววันนี้เอ็มก็ได้ยินแล้วในสายตาพ่อแม่ลูกก็ยังคงเป็นเด็กในสายตาอยู่ตลอดเวลา
คอยดูแลประคบประงมตลอดช่างเป็นอีกครอบครัวที่น่ารักจริงนะคุณผู้ชมนะ
คือจริงแล้ววันเกิดเนี่ยหลายคนคิดว่าการตามธรรมเนียมจะต้องมาเป่าพงเป่าเค้ก
ไม่ใช่นะจริงแล้ววันเกิดเนี่ยเป็นวันที่ลูกทุกคนต้องสำนึกใน บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดมา
คุณแม่ซึ้งใจแล้วเนี่ย
อยากจะให้ลูกพุดออกมาแล้วจะได้สำนึกบ้าง ใจเย็น